แท็กซี่ปะทะกัน แท็กซี่เจ้าถิ่นกับแท็กซี่ขาจร มาอีกแล้ว
คือขาจรแล้วก็ไปจอดรอรับผู้โดยสารในพื้นที่ที่เป็นที่จอดสาธารณะ
แต่แท็กซี่เจ้าถิ่นที่เขาไปตั้งวินอยู่ตรงนั้นไม่ยอม
ไปขอเก็บเงินค่าจอดเพื่อรอผู้โดยสาร
ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานชัดเจน
ตอนนี้ต้องเข้าไปเจอกับตำรวจแล้วด้วยไปดูคลิปต้นเหตุนี้ก่อนก่อนครับ
ร่วมมือเพื่อที่ไม่ให้ตำรวจมาจับ เอาแล้วตำรวจที่ไหนมา เหรอ แต่ เราเรา ตำรวจคลองหลวง เนี่ย ถามดูได้นะทุกคนจ่ายตังค์หมดที่จะจอดอยู่เนี่ยเจ็ดแปดคันเนี่ย มันมันเป็นที่สาธารณะนะมัน จะได้ใช่ แล้วพี่พี่ดูดิตลาดไทยสาธารณะไหมนวนครสาธารณะไหมตรงนี้มี วินหมด ทุกทุกที่มีทุกที่มีวินหมดครับ ตรงเนี้ยรังสิตที่ลมอะไรก็มีวินหมด ไอ้ เหรอ
ริมถนนใหญ่หน้าธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นถนนสาธารณะ
เนื่องจากแท็กซี่กับรถสาธารณะผ่านไปผ่านมาก็แวะจอดแวะรับ
ตามข้างทางได้ตลอดแต่นี่มันพากันมาตั้งวิน
ตั้งวินเก็บเงินสองร้อยบาท
ตั้งวินเก็บเงินสองร้อยบาท ก็คลิปนี้มันชัดเจนนะครับ ค่ะโอ้โห
มีแท็กซี่สองคนแหละเนี่ยพี่แท็กซี่สองคนเจ้าถิ่นนะ
เฮ้ยน้องจอดตรงนี้ไม่ได้นะเสียตังค์นะสองร้อยบาท
ค่าจอดรอผู้โดยสารน้องเขาก็ไม่ยอมนี่ต้องเรียกรุ่นน้อง
ก็เป็นวินแบบหน้าใหม่ เฮ้ยพี่พี่ไม่ได้ไม่ได้ ขาจรมา
จ่ายแบบนี้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอมยังไงซะเรื่องนี้ถึงคุณตำรวจแล้วด้วยนะครับ
เพราะว่าพอถ่ายคลิปนี้เอาไว้เนี่ยโอ้โหมันชัดเจนว่าไปเรียกเรียกเก็บเงินเขา
แล้วก็การจอดอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จอดเป็นพื้นที่สาธารณะ
มันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรแล้วทีนี้เหตุการณ์นี้พอเกิดขึ้น
แล้วก็ถ่ายเป็นคลิปเอาไว้แบบนี้ล่าสุดครับนายอำนาจกล้ากรจิตอายุหกสิบสามปี
และนายสุรเสนทองขันอายุหกสิบสามปีสองคนนี้แท็กซี่เจ้าถิ่น
ที่อยู่ในคลิปไปนั่งพูดคุยกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะในคลิปเขาพูดว่าการที่เขามาทำแบบนี้
ต้องส่งเงินให้ตำรวจไปอ้างเอาไว้แบบนั้นตำรวจก็ไม่ยอมสิครับ
ก็ไปหาพนักงานสอบสวนสพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนี่แหละครับ
ทั้งสองคนยอมรับว่าเป็นคนที่ปรากฏในคลิปดังกล่าวจริง
ส่วนสาเหตุที่แอบอ้างว่าต้องเก็บเงินค่าจอดรถของแท็กซี่คันอื่นนั้นแล้วก็จะไปส่งให้กับตำรวจสภ.คลองหลวงมัน
ไม่ใช่เรื่องจริง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่มาทำการสอบสวนเนี่ยเขายืนยันด้วยว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย แล้วทั้งสองคนนี้ต้องรีบเรียกเข้ามาเพื่อให้พูดคุยกันว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นค่ะ อืมค่ะ

ขณะที่สองคนนี้ก็ต้องยอมรับกับการกระทำของตัวเองไปนะครับ

แล้วปกติเรามีการเรียกเก็บเงินเลยนะ อืมและในในคลิป ไม่มีครับผม

เข้ามาจอดว่าผมต้องการสแกนคนที่จะเข้ามา
จอดถ้าเป็นพวกกันพวกเป็นเพื่อนกันอะไรกันเนี่ยมันจะ

ใครบ้านอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์อะไรสามารถตามตัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้า

ไม่ว่าเป็นใครก็ช่าง เราพยายามกีดกันเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วย ตรงนั้นมีจอดหลายคันนะ ผู้โดยสารด้วยครับ
ก็ยอมรับแหละเป็นการกีดกันเอาไว้
กันไว้ให้พวกกันนี่แหละที่จะได้รับผู้โดยสารนะครับ
ทำแบบนี้พนักงานสอบสวนสภคลองหลวงก็แจ้งข้อหากับ

คนขับรถแท็กซี่ทั้งสองคนในข้อหากระทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอาย
หรือว่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญและคุมตัวไป
ดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปด้วย
แล้วทำแบบนี้เผลอจะไม่ได้ขับแท็กซี่ต่อนะครับ
อ่านะคะก็เป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญด้วยนะคะ